มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เมื่อสักครู่นี้นะมีการพูดคุยถึงเรื่องราวของแม่ของมดเนี่ยฮะ
ในการที่ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ
มีผีมานอนกอดก็ว่าไปแล้วนะครับ

แม่เองเนี่ยนะครับยังเคยไปลงหน้าทองมาด้วย

พอไปลงมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

เราก็ไม่ไม่ได้แบบ จะต้องสังเกตผลที่ตามมา

นี่ยังไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวแม่เปลี่ยนชื่อ

แม่ลงหน้าหน้าทอง

คืออะไรที่มียึดเหนียวทางใจได้ก็อยากทำ

กินเหล้าสิ่งทุกอย่างเรายังทำได้เลย

เครื่องรางของขังของแม่ที่เด็ดสุด
แม่จากกระเป๋าเนี่ยเห็นลูกสาวเปลี่ยนตลอดเลย
แต่แม่บอกยังไงแม่ก็จะไม่ยอมเปลี่ยนใบนี้
คือมันมันก็มีราคาอยู่แล้วแต่ว่า
มีเงินมาตลอด แม่แต่มีคนหนึ่งเขาไม่เชื่อ
คุณหนุ่มขอขอเงินสักร้อยหนึ่งสิ

เออในกระเป๋าเงินกัญชัยหนักกว่าแม่อีก

ไปแล้ว ใช่คือคือคือก่อนหน้านี้ใบกระเป๋าใบนี้คุณจ่ายศนี
ซื้อให้ นะฮะแล้วก็ใช้ไปเนี่ยก็ก็งั้นๆไม่มีอะไรก็ปกติทั่วๆไปอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยไปกับ

ท่านก็เนี่ยท่านก็วาดเขียนเนี่ยให้

ที่ไปลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โห

ติดต่อติดต่อจากตอนนั้นแม่เชื่อไหม

ผมเคยทำรายการพิธีกรมาประมาณ

วันเดียวเชื่อไหมแม่ วันเดียวนะ

สองคนอะนั่งมองหน้ากันอะ คือมันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ

ไปเอาเอากระเป๋าใบนี้ไปให้ท่านเสร็จ
กลับมา เริ่มมีงานเข้ามา

เปลี่ยนอีกเปลี่ยนกระเป๋าเอากระเป๋านี้ไปเก็บ

เป็นไงอีก กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ตกอีก คือแบบไม่มีงานจริง

แล้วพวกหนูยังคิดกันไม่ออกว่าวัดอยู่ไหนกันเลยเนี่ย

ก็เป็นดีไซเนอร์ขายของอยู่จตุจักรนี่แหละ
ไม่ใช่ดีไซเนอร์เป็นคนตัดเสื้ออยู่แล้วจตุจักร

ทุกวันนี้เปิดร้านเสื้ออยู่ฝรั่งเศสค่ะ

เขาเป็นคนพาเราไป ก็ใช่ไง
คือเขาพาเราไปจากที่เขาก็เป็นแบบช่างตัดเสื้อประกวดอะ

ปุ๊บ วันนี้นู่นละ ฝรั่งเศส

ด้วยด้วยธุรกิจของคุณพ่อ

คุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานนอกบ้านแล้ว
ด้านธุรกิจคือเราได้เงินมาจากทางทางคุณพ่อ

คือทำทำทำบริษัทที่แบบว่าเอ่อ
จัดเข้าตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้

เราก็จะได้หุ้น มาด้วยแล้วเราก็จะไปขาย
แล้วแต่ว่าเราจะเล่นต่อว่าเราจะไป

หลังจากที่แบบไปไปลงไปลงอัคระมาเนี่ย

มันก็ไม่ได้แบบประดังกันมาทีทีเดียว

นอกจากนั้นนี่คือของที่แม่พกไว้กับตัว

ก็พระอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้
เพราะว่าอันนี้เป็นไม้พญางิ้วดำ
ที่มีคนเขาเอามาถวายพระอาจารย์
แล้วก็ทิ้งไว้ห้าปีแล้วไว้อยู่ตรงตรงหน้าหลวงปู่รุ่ง
แล้วหลวงปู่รุ่งก็ไปเข้าฝันพระอาจารย์
ว่าให้เอาไม้อันนี้ มาทำไม้เท้า

แล้วก็ให้แจกจ่ายลูกศิษย์
แล้วก็ทำเป็นรูปพ่อปู่ฤาษี

เมตตามหานิยมแล้วก็โชคลาภ
แล้วก็แคล้วคลาดเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด

คือพระสมเด็จนางพญา

สององค์นี้เลยแต่จะพกอยู่องค์เดียว

ก็คือทางคุณแม่ของคุณแม่คือคุณยาย

ส่วนองค์นี้ก็คือจากพระอาจารย์อุเทน
ซึ่งได้ไปขุดกลุขึ้นมาเพราะหลวงพี่ท่านฝัน
ฝันว่าให้มีมีมีคนมาบอกให้ท่านแบบไปไป

ท่านก็ไปขุดก็ปรากฏไปเจอนางพญาอยู่

เป็นพ่อปู่ฤษี กับพระพิคเนธ

แม่ก็ไปครบทุกวัดเหมือนกันเนาะ
ในถุงนี้เป็นถุงที่แม่พกติดตัวเลย

หลวงปู่ทวดกับหลวงปู่รุ่ง

อันนี้รุ่นอะไรนะเหยียบน้ำทะเลป่ะ

บางทีเราแบบอย่างอย่างสมมุติว่าพอขึ้นเครื่องนะ
คือยึดยึดยึดที่ยึดเหนียวทางใจ
ลูกสาวแม่เองเนี่ยก็เป็นขามูเตรูเหมือนกัน

เขาอยู่คุณแม่มาอยู่ตลอดใช่ไหมเพราะในเวลาคุณแม่ไปเข้าวัดหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะซึมซับมาตลอด
ของที่ยึดเหนียวจิตใจมีอะไรบ้างแม่
ก็ตัวของมดเองเนี่ยเขาก็จะมีพระพิคเนตกับพ่อปู่เพราะเขาเป็นเด็กในวงการ
และก่อนหน้าที่เขาจะเข้าวงการเขาเป็นเด็กนาฏศิลป์ แล้วเขาจะครอบครูมา

ใช่คือก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า เขาก็จะจะมีองค์จะมีอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็เชื่อว่าลูกสาวมีองค์เหมือนกัน ทำไมแม่ถึงเชื่อว่าลูกสาวมีองค์
เคย เวลาครอบครู เสียนเสียนพ่อปู่ ลงปุ๊บ ลำเลย ฮะ ลำเลยเหรอฮะ ธรรมดาเป็นคนชอบรำอยู่แล้วไหมหรือว่า ลำเลย เขาเป็นเด็กนาฏศิลป์อยู่

เขาก็ลำเป็นเป็นพ่อปู่ลำอะพ่อปู่ฤษีอะ
ถ้าเป็นตัวพระ ทุกครั้งที่ไปครอบครัวลูกสาวแม่ลำเลย เขารู้ตัวไหมแม่ เขาไม่รู้ตัว
แม่ก็เลยเชื่อว่าลูกสาวตัวเองมีองค์ปกปักรักษา คุ้มครองอยู่ มีมี องค์ มีองค์
แล้วตัวน้องเองเขารู้ไหมว่าตัวเองเขามีองค์อยู่ข้างใน
คือครั้งแรกอะไม่รู้จนแบบพอครอบครัวแล้วแบบลุงก็นั่นแหละ

แล้วบางทีเวลาแบบไปไปทำบุญหรือไปที่วัดไปสวดอะไรเนี่ย
ก็พยายามแบบต้องฝืนอะ

เขาบอกเขาฝืนแล้วเขาฝืนไม่อยู่อย่างนี้หรอ?
คือส่วนมากจะจะฝืนอยู่เพราะถ้าไม่ครอบหัวพระครู

แม่บอกทั้งหมดที่แม่บูชาเนี่ย
เกิดจากความศรัทธาไม่ใช่งมงาย ไม่
ไม่เราศรัทธาแล้วเราก็นับถือ
แล้วก็ทำให้จิตใจเราเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรา
ก็เป็นขามูเตรูตัวแม่จริงนะฮะเนี่ย
นะครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
แล้วก็ของดีทีเด็ดของคุณแม่พระดีหรือว่าคุณแม่ของน้องมด

ช่วงหน้าครับเรายังมีอีกหนึ่งอย่างของดีทีเด็ด
ขอบอกเลยจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีของเด็ดเยอะ
ช่วงหน้าเราไปมูกันที่อุดรธานีฮะ